สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะในช่วง สองถึงสาม วันนี้มีสามภูมิภาคค่ะที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักฝนตกสะสมจนอาจทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ค่ะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะจะทำให้ภาคเหนือภาคอีสานและก็ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
โดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาค่ะมีฝนตกสะสม
บริเวณที่มีฝนตกหนักเนี่ยคลื่นอาจจะสูง สองถึงสาม เมตร
เพราะฉะนั้นในระยะนี้เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้จะพาไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
เพราะว่าที่นั่นได้เกิดธอนาโดค่ะแต่ว่าไม่ใช่ทอนาโดลูกใหญ่
อย่างที่เราเคยเห็นแต่เป็นธอนาโดที่เกิดขึ้นจากควันไฟค่ะ
นี่เลยค่ะควันไฟได้ม้วนตัวขึ้นสูง
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ